สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
คุณนี่แต่งตัวไม่รู้จักเปลี่ยนอะไรให้มันเข้ากับคนอื่นเขาบ้างเลยนะ ทำไมล่ะ ไม่เขาก็หล่อขึ้นเลยดูดี
อย่านะไม่ดีนะ ไม่มีบอก

ทักทายก็ฐานะแบบน้องสาว
เขาบอกว่าคุณเพิ่งกลับชมพู่ก็ลงไอจีว่า
นี่อ่านข่าวได้ไหมมาวุ่นวายกับชีวิตของฉัน

นี่มันไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบว่า
เป็นเรื่องราวที่แบบว่าน่าตื่นเต้น
หรือว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้แบบว่า

ก็เห็นเป๊กนิวแต่งงานแล้วก็อยากจะเห็น
เกี่ยวกันจะบ้าเหรออีนี่ก็เด็ก

รู้จักกันมาตั้งแต่นาน เออไม่สนใจว่ะนางว่าไม่สนใจว่ะ ไม่ใช่ ไม่สนใจ ไม่ต้องพูดไปของแบบนี้ เห็นไหมหมอลักษณ์ก็ทายถูกเห็นไหม เขาที่เขาบอกว่าจะมี ทายอะไรถูก

สำคัญกว่าเนี่ยถึงได้บอกไม่เข้าเรื่องสักที อันนี้สำคัญมากนะฮะ

ถ่ายรูปชูสองนิ้วหน้าพระเมรุมาตรนะครับ
ชี้บอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเอามากซะเลยนะครับ
จากกรณีเมื่อวานนี้นะครับทางโลกโซเชียลมีกระแสวิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับ

คนนะครับคุณผู้ชมครับไปถ่ายนะฮะรูปนะครับ
ที่ระหว่างเข้าชมนิสการพระเมรุมาตรณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ในรอบทดลองนะครับก่อนที่จะเปิดให้เข้าจริง
โดยหญิงสาวทั้งสองนะครับได้โพสต์ท่าถ่ายรูปชูสองนิ้ว
ซึ่งชาวเน็ตมองว่าเป็นการที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่สำรวมนะครับ
และยังแสดงถึงการที่เรียกว่าไร้ซึ่งจิตสำนึกที่ควรจะต้องมีด้วยนะครับ
โดยทางคุณแหม่มนะฮะสุรัสวดีเชื้อชาตินะครับหรือที่รู้จักกันดีในนามของมาม่าบลู
ภูมิกับภาพยนตร์แล้วก็อดีตนักร้องชื่อดังนะครับได้มีการโพสต์รูปภาพดังกล่าวนะครับ
พร้อมเขียนข้อความวิจารณ์ลงบน เฟซของตัวเองนะฮะบอกว่า
แค่วันที่เปิดให้ทดลองเข้าชมก็มีคนทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมกันเยอะมาก
เซลฟี่แบบไม่สำรวมยืนถ่ายรูปกันเป็นแถบนะฮะหลังพิงกำแพงจิตกรรม
บางคนนะฮะนั่งกอดกระถางเพื่อถ่ายรูปด้วย มีแม้กระทั่งหยิบเอาเม็ดดินที่ปั้นนะครับเป็นกระสุนแอบเอากลับบ้านไป เออ
ทั้งที่ทุกๆคนเนี่ยควรรู้แก่ใจนะครับว่าพระเมรุมาตรไม่ใช่สวนสาธารณะไม่ใช่สถานที่จัดงานอีเวนต์
ไม่ใช่สวนดอกไม้เมืองหนาวที่จะยื้อแย่งกันถ่ายรูปหรือมาเซลฟี่ด้วยอากับกิริยาที่ไม่สำรวม
หากจะให้พูดกันแบบตรงแทบจะไม่เห็นใครก้มลงกราบพระเมรุมาตรเลย

ใช่ไม่สมควรนะอันนี้ผมเห็นด้วยนะไม่สมควรจริงๆไม่ควรไม่ควรไม่ควรทำแบบนี้เลย
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับนายอนันต์ชูโชตินะฮะท่านเป็นอธิบดีกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการกล่าวนะครับบอกว่า

มีมตินะครับไม่อนุญาตให้ประชาชน

โดยอนุญาตให้เดินชมได้เฉพาะรอบ

และอาคารประกอบต่างเท่านั้นที่จะเดินได้
ทั้งนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
และทุกคนสามารถถ่ายภาพได้ตามความเหมาะสม
เพราะฉะนั้นชั้นหนึ่งชั้นสองตรง
ไม่ต้องขึ้นแล้ว ไม่ได้ขึ้นกันแล้ว ไม่ได้ขึ้นแล้ว
สาเหตุที่ไม่อนุญาตให้ขึ้นชมชั้นหนึ่งและชั้น
เนื่องจากความไม่มีวินัย
และเพื่อป้องกันความเสียหายต่อองค์พระเมรุมาตร

มีประชาชนบางส่วนทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ทั้งถ่ายภาพชูสองนิ้วกับพระเมรุมาตร
หยิบเอาก้อนหินก้อนดินดอกไม้ข้าวของ
ซึ่งอยู่ภายในพื้นที่ของพระเมรุมาตรกลับบ้าน
เป็นการเข้าใจผิดเต็มเลยนะฮะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำ
คือมาแล้วทำแบบนี้ไม่ถูกนะฮะไม่ถูกนะครับ
โอเคนี่คือเป็นเรื่องที่ต้องรู้กันไว้นะ
อันนี้เป็นภาพเก่าหรือเปล่าฮะ ภาพเก่า
ที่ใส่ชุดดำเป็นภาพที่ไม่ต้องใส่ชุดดำนะ
ใส่สีเหลืองไปนะไปชมพระเมรุมาตรนี่ยิ่งงามมากเลยทีเดียว
สำรวมหน่อย อย่าไป ทำอะไรแบบนี้ใช่ใช่มี จิตใต้สำนึกด้วยนะของแบบนี้

ไม่ได้ ทุกอย่างมันเกิดจากรากเง่าของคนไทย
เพราะฉะนั้นทำอย่างนี้ไม่ถูกนะฮะผมบอกเลย นะฮะ

เราไปอีกหนึ่งข่าวที่เมื่อวานนี้ข่าวของคุณแอป

อีกหนึ่งข่าวที่เป็นค่อนข้างจะชัวร์แล้วเมื่อวานคุณหนุ่มกัญชัย confirm ว่าไม่ได้แต่งวันที่

หญิงก็เป็นเหมือนประสานงานในกองถ่าย

เขาไปบอกไปเลยว่าผู้หญิงเป็นใครชื่ออะไร

โอ๊ยเหนื่อย

ก็ต้องเอาสักนิดนึง ความหน้าด้านของมนุษย์มันมีจริง
เชื่อแล้วนะฮะ ต้องสนับสนุนรายการผมหน่อย
แล้วต่อจากดาวินชี่หายไปไหนอะ เห็นนั่งอ่าน อะไรนะ

กลับมากลับมาอยู่ที่เดิม ไล่ก็ไล่ โอ

อย่างที่เรารู้ว่าคุณชาคริสไม่ได้อยู่เมืองไทย

ช่วงบ่ายหนึ่งพฤศจิกายนพระเอกหนุ่มเจ้าของ
ยาพระเอกไม้เลื้อยเนี่ยชาคริสแย้มนามเนี่ย จะเรียกว่าพ่อไม้หรือเปล่า ต้องเรียกเป็นว่า พ่อไม้อยู่ใช่ไหม ใช่สิ ก็เขาแต่งงานกับวุ้นเส้นแล้วก็หย่าแล้ว แต่ตอนนี้กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวอีกรอบหนึ่งนะเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์ อีกครั้งเต็มที่
กับสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาไม่นาน

มันไม่นานเนี่ยนะมันต้องระวังให้ดี

จากข่าวที่เกิดขึ้นผมรับทราบแล้วครับ
อยู่ต่างประเทศไม่สามารถให้สัมภาษณ์ใดได้ส่วนในเรื่องที่ทุกคนสนใจนั้น
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะขอความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน
ผมขอเป็นเรื่องภายในครอบครัว แล้วก็ผมจะมาชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
อยู่กับพวกเรา อะ ก็ไปกระทงกระเทียม
โอเค อ่านข่าวอ่านข่าว เนาะเมื่อวานนี้คนไปตามหาว่าคนที่ชื่อแอนว่าที่เจ้าสาวเนี่ย ของชา เป็นใคร
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็ไปเจอมาแล้วด้วยซ้ำไป

สืบค้นกันมาเนี่ยเจ้าสาวคนใหม่ของชาคริสเนี่ย

ซึ่งเป็นเลขาส่วนตัวผู้จัดการคุณบลุ๊กดะนุพร

อะไรล่ะ

บอกว่าเหมือนกับคุณหนุ่มเลยปากแข็งอย่างนี้
ก็ใช่เมื่อก่อนก็ถือเคล็ดไงเมื่อก่อนก็ปฏิเสธสุดฤทธิ์

เออบางทีเรื่องตัวเองเอาตบ
เขาเป็นเลขาส่วนตัวของคุณบุ๊ค คุณบุ๊คมาเป็นผู้จัดละคร
โอเค ใช่ไหมรู้สึกคุณบรุ๊คจะมาเป็นผู้จัดละคร

คุณม้าจะแต่งบ้างไหม ไม่แต่งไม่แต่ง ไม่แต่ง

คือง่ายว่าคุณบลุ๊กดานุพร

คุณชาคริสก็ไปเล่นละครของคุณบลุ๊ก

แล้วก็จะแต่งงานกันตอนแรกที่ข่าวออกไป

ใช่ไหม คุณอะไรคุณอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่
คือคือก็คือพวก

ก็บอกว่าเจ็ดพฤศจิกายนที่จันทบุรี

ขณะที่แหล่งข่าวบันเทิงของไทยรัฐออนไลน์เนี่ย
ได้ติดต่อไปยังสาวแอนนะฮะที่หลายคนว่า

จะได้เป็นภรรยาของชาคริสในอนาคตเนี่ย

ส่วนเรื่องสาวแอนท้องหรือไม่

เป็นไปได้ว่าผู้หญิงอาจจะท้องแล้วแต่งหรือเปล่า

ก็มีการออกมาปฏิเสธแล้วแต่ก็ผู้จัดการเขาก็บอกว่า

เพราะเขาบอกว่าถ้าแต่งกันแบบรวดเร็วเนี่ยอาจจะท้อง

ก็แชร์ภาพน่ารักของหนุ่มชาคริสที่

พัทธิรารุ่งโรธ
เข้าหาผู้ใหญ่นอกจากนี้ยังมีภาพเนี่ย

นี่ เนาะแล้วก็

ก็แน่นอนแล้วล่ะว่าน่าจะเป็น
เจ้าสาวคนนี้แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คน
สงสัยกันอยู่ว่าท้องหรือไม่ท้อง

ผมก็ไม่เห็นจะต้องไปสนใจเลยก็คือ
คนเธอท้องก็ท้องไม่ท้องก็ไม่ท้อง

จะไปถามอะไรเขามากเดี๋ยวก็ไม่ได้พูดหรอก อ๋อ

เปิดใจ เปิดใจในวันที่เจ็ดเนี่ยแหละ

แล้วก็มีรายการใหม่ของคุณชาคริสด้วย
รู้สึกจะเป็นรายการช่องวัน ไม่รู้นี่ผมไม่รู้

ตรงที่มันจอดรถกันอยู่สาเหตุเพราะว่าขับรถปาดหน้ากัน
ชกกันแบบว่าวินาศสันตโลเลยไปดู ไปดูกันไปดูไปดู
ไปดูไหนวินาทสันตโลจริงเหรอ

มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนนี่นะคะมีรายงานว่า
โลกออนไลน์เนี่ยได้แชร์คลิปวิดีโอเนี่ยนะฮะจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
คนขับแท็กซี่สองคนที่ชกกันวินาทสันตโลเลย

วินาศต้องเตะกันต่อยให้จมกองเลือดเลย

มันก็อันนี้ก็ถือว่ารุนแรงแล้วใช่ไหมคุณ
เวลาฉันเห็นคนตีกันทะเลาะกันก็ได้แค่นี้

ให้ความสนใจนะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายเลยระบุว่า
อยากให้คนขับรถแท็กซี่ทั้งคู่ใจเย็นนะ
เพราะว่าแค่ขับรถปาดหน้ากันเนี่ยนะก็แค่ก็มาชกต่อยกันแล้ว
มันก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศดูไม่ดีในสายตาของชาวต่างประเทศ
สำหรับคนที่เป็นผู้ใช้บริการทั่วไปเนี่ย
ในขณะที่บางส่วนก็บอกว่าอย่ามาเหมารวมนะว่าคนขับแท็กซี่

อันนี้ก็จริงนะแต่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะคนขับแท็กซี่หรอก

คนอื่นทั่วไปไม่ได้ขับแท็กซี่มันยิงเอายกปืน
ก็ใช่ไง ทุกวันนี้เขาขับรถปาดหน้า กลาดกันเลย
เขายังเอาปืนขึ้นมายิง ซึ่งมันน่ากลัวมาก
ซึ่งแบบว่ามันไม่มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วใช่ไหมในยุคปัจจุบันนี้
อะไรนิดอะไร หน่อยเนี่ย คืออะไรนิด มันต้องมี ความรักมันต้องมีความรักฆ่ากัน
อะไรหน่อยเนี่ยนะมันมันให้อภัยกันไม่ได้เลย
ยิ่งเรื่องใหญ่นะยิ่งแบบว่าไม่มีการให้อภัยกันเลยโกรธกันตายกันไปข้างหนึ่งเป็นต้น
ซึ่งอันนี้ผิดที่สุดเลยนะแล้วมันจะทำให้สังคมกับการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยนะ

นั้นเนี่ยปล่อยวางบ้างทุกเรื่องราว

ฉันก็พูดฉันก็ไม่จำเป็นต้องมี

แต่แต่ไม่ฟังนะมันไม่จำเป็นที่ต้องมี
เพราะคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่แน่นอน

ก็ดูจิตก็ยิ่งดีแค่นั้นเอง

ไปสิบ่อยสิสอนตัวเองด้วยธรรม

เบื้องหลังธุรกิจสายบุญสุดฮิตในวัด

ปล่อยนกปล่อยปลาเหรอโซเชียลแชร์คลิปนะฮะแม่ค้า
ใช้อาหารล่อนกพิราบว่ะเออให้มันลุมกินในบริเวณของวัด
ไปดูคลิปก่อนไปดูก่อนนี่นี่นะฮะเห็นไหมล่ะ
พอล่อเสร็จปุ๊บนกนะจับนกยัดใส่นี่เลยกรง ดูเอาไปเตรียมปล่อย
มือไวนะยะหล่อน เขาเลยบอกว่าหยุดสักทีเถอะไอ้การที่ผมจะมา อุดหนุนแม่ค้าพวกนี้
ในในการซื้อนกปล่อยนกปล่อยปลานะครับนี่นะฮะ
เขาบอกเป็นที่วิภาควิจารณ์มากคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปล่าสุดเลย
มีผู้แชร์ออกมานะครับเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ย
มีผ้าปิดปากกำลังจับนกพิราบที่กำลังลุมกินอาหารอยู่ในวัดนะฮะ
ก่อนนำนกที่จับได้ไปใส่ตะกร้าว่ะเตรียมขาย
พร้อมกับระบุว่าพิกัดวัดจุดๆนะฮะต้องเป็นแบบไหนที่เรียกว่าทารุณกรรมสัตว์
หยุดอุดหนุนปล่อยนกปล่อยปลากันสักทีเถอะ
เราก็จะเห็นนกปากยาวรอดักกินอยู่นะ
ทั้งที่พบว่าหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลย

แล้วปล่อยปลาเขาบอกบางทีปล่อยเยอะไประบบนิเวศก็เสียนะแม่น้ำเจ้าพญา
ไม่แต่ปลาเขาบอกไปปล่อยในแม่น้ำปลามันก็ตายนะ
ไม่ใช่ตายมันจะไปกินลูกปลาที่อยู่ตามธรรมชาติจนหมดทุกวันนี้
ไม่ไม่เขาบอกปลาปลาไหลปลาอะไรเขาอยู่ในแม่น้ำ
ไม่ได้ปลาไหลตายมันจะต้องมีโคนตมหรืออะไร

คืนด้วยเข้าใจไหมหอยขมกบอะไรไม่ได้

ปล่อยไปปั๊บนะอีกแป๊บมันบินกลับมาเว้ย

นี่น่าเห็นมาก่อนนะคุณเอะอักกลับบ้านตลอดเวลา

ได้ห้าสิบกว่าล้านแล้วมั้ง ได้ห้าสิบใช่ใช่

ในขณะที่ทั่วประเทศน้ำยังท่วมกันอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ

ใต้เขาบอกว่าเตรียมรับพายุที่กำลังจะมาเร็วนี้

เราไปดูกันที่จังหวัดบึงกาลกันสักนิดหนึ่งนะครับ
แม่น้ำโขงที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาลเนี่ย

นี่บ้านี่คือแม่น้ำโขง

คือแบบรถอย่างน่าตกใจเลยอะดูสิ

เป็นดินโคนคาดว่ากระทบรอยกระทงแน่นอน

แล้วก็บอกว่าประชาชนอย่าไปลอยที่แม่น้ำโขงเลย

ปีนี้ชาวบึงกาลชาวแม่น้ำโขง

เป็นอย่างนี้จริงนี่แม่น้ำโขง
เดินไปลาวได้อะ

ตรงข้ามนั่นคือลาวแล้ว

การแทนคือบริเวณแม่น้ำโขงหน้าเทศบาลตำบลบึงการอำเภอเมือง

ไฟพญานาคปุ๊บไม่ถึงเดือน น้ำไปไหนอะ
ก็ตอนนี้ทั้งจีนสร้างเขื่อนทุกสิ่งทุกอย่าง
แบบว่าประเทศลาวก็สร้างเขื่อนทุกคนสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำ
รุ่นหลานรุ่นมายูโตไม่มีโอกาสได้กินปลาแม่น้ำโขงแล้วนะ

ทุกคนไปกักเก็บน้ำทุกคนไปสร้างเขื่อนกันกันกันอีกหน่อยจีน
เพราะว่าเขื่อนใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่จีน
แล้วก็ปีนี้แม่น้ำโขงกลับแห้งขอดเร็วกว่าทุกปี

ตอนนี้ทางเทศบาลเมืองเมืองกาญนะฮะ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนบอกไปลอยกระทงที่หนองน้ำสาธารณะแทนแล้วกันนะ
ซึ่งก็อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาลนั่นแหละ
เพราะว่าเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่สามารถรองรับประชาชนได้
ซึ่งในปีนี้ทางจังหวัดบึงการไม่มีการจัดงานลอยกระทง
เนื่องจากว่าเป็นปีที่คนไทยยังโศกเศร้ากันอยู่

ก็จะทำงานน้อมแสดงความอาลัยต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินท รมหา ภูมิพลอดุลยเดชเมียหัวขาด
บรมนาศบพิษนะฮะก็ว่ากันไป

พี่หนุ่มจะมีข่าวว่าข่าวยาเหรอ?

ข่าวยาเหรอเอาข่าวอะไรเขาตรงข่าวอะไร ข่าวอะไรอะ

พี่ม้าอันนี้เรื่องจริงนะว่าตอนที่พี่ม้าไม่มาเนี่ย

นี่ไงพี่ม้าเป็นไอดอลของคุณยายคนนี้ไง
คุณยายคนนี้เป็นคุณยายขี้เหงาเขาเลยประกาศ

เป็นคุณป้าชาวพิบูลมังสาหาร

ประกาศหาเพื่อนชายมาเป็นคู่ใจในวัย หกสิบห้า
ถูกต้องค่ะบางเรื่องก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา นะฮะ

ถ้าหนึ่งปียังหาคนตรงสเปคไม่ได้

อ๋อเหรอคือคุณป้าให้มีเงินใช้ด้วยเดือนละสองหมื่น
นี่นะฮะผู้สื่อข่าวรายงาน บอกว่าหลังที่จะมีการแชร์ภาพคุณป้าคนหนึ่งนะฮะวัยหกสิบห้าปีจ้างเงี้ยเหรอ
ทำป้ายไวนิวนะครับติดประกาศหาเพื่อนชายข้อความว่าหญิงอายุหกสิบห้าปี
ต้องการหาเพื่อนชายอายุประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเป็นพ่อม่าย
มีบำนานเป็นคนใจดีนะฮะจริงใจสุขภาพดี
ท่านใดสนใจติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับติดที่หน้าประตูบ้านพักไว้เลยนะครับ
อ่าเรียกว่าฮือฮากันมากนี่
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้นะครับ
พบว่าบ้านพักเป็นสไตล์ยุโรปนะฮะอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร
อยู่ที่อุบลราชธานีเป็นบ้านของนางสมปองชมพูประเภทนะฮะ
นี่นะครับอายุเนี่ยหกสิบห้าปีนะฮะเป็นเจ้าของป้ายประกาศหาคู่
คนนี้เลยเสื้อแดงนี่คนนี้ อ่านางสมปองเนี่ย คุณป้าเนี่ยเหรอ
กับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าที่มาที่ไปของป้ายประกาศหน้าบ้าน
คือบอกว่าตนต้องการหาคนรู้ใจมาอยู่ด้วย
หลังเลิกจากสามีเนี่ยนะฮะถึงสามคนแล้ว อะไรนะ
เลิกกับผัวมาสามคน เอออยากได้คนดีๆซึ่งจะเป็นคนสุดท้าย อ๋อลือ

โดยสามีคนแรกเป็นทหารอากาศ

ก่อนได้เป็นสามีชาวเยอรมัน
อ๋อนางได้ได้ ฝอด้วย อ๋อ ยา ยา เยอรมัน สอง คน

อยู่กินกันประมาณคนละห้าถึงแปดปี
แล้วก็เลิกกันไปกับคนสุดท้ายเมื่อห้าปีก่อน

นางชอบมากเป็นเยอรมันนี่นะฮะ

ก็ตัดสินใจนะฮะเดินไปทำป้ายไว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

ไปด่านางว่าแบบว่านางแก่แล้วอยู่

คือไม่หรอกคือนางคงไม่ได้คิดถึงเรื่องทรงเรื่องเซ็กหรอก

คือจริงเนี่ยนะถ้าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
เราจะต้องเอาความเหงาเป็นเพื่อนเราให้ได้

ความถนัดของตัวเราเองเนี่ยมีอะไรบ้างอาจจะวาดรูปทักนิด ถ้าพี่สาวคนนี้เขาดูอยู่
เขาจะตอบกับคุณมาว่าไงไหม ก็คุณมี ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน ไอ้หนุ่มหนุ่มชั่ว หนุ่มอย่ามาย้อนยอกอย่างนี้ หนึ่งที่ ไม่มีบอกตรงๆนะไม่ได้อยากจะมีเลย จริง บอกตรงๆนะ หนุ่มชื่อน้อง นั่นไง นั่นไง

เพราะอะไรรู้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่แน่นอนเลย

เรื่องนี้ก่อนเรื่องดีนะฮะเราอยากจะบอกจริงนะคะนั่นก็คือตูนบอดี้แลมนักร้องที่ตอนนี้วิ่งนะ
จากเบตงเนี่ยเขาบอกจะไปถึงแม่สายกันเลยทีเดียวนะคะ

เพื่อระดมเงินช่วยถึงสิบเอ็ดโรงพยาบาล
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็วิ่งมาได้สักสองวันแล้วเนาะ

ในโครงการที่มีชื่อว่า
คนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ

ก็มาถึงสะพานโต๊ะกูแซนะฮะ

ในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว
รวมระยะทางก็ สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะ

มีผู้ร่วมบริจาคไปสี่สิบเจ็ดล้านบาท

พอวิ่งวิ่งเนี่ยทีมงานเขาก็จะมีรับนะครับ
ตูนเนี่ยกับกับพวกนักวิ่งทั้งหลายเนี่ย

พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เริ่มวิ่งใหม่นะฮะ
ก็เริ่มจากโรงเรียนบ้าน ตาเนอะปูเต๊ะนะฮะ

ซึ่งบรรยากาศก็แบบว่าดีมากเลยทีเดียว

แบบว่าต้อนรับขับสู้คนก็มาหยุด
มันจะช้าก็ไอ้ตรงที่ต้องถ่าย รูปอะไร กันเนี่ยนะเออนะฮะก็ ถ่ายรูป
แต่จริงแล้วก็ให้ความสะดวกสบายมากเลยทีเดียวนะฮะ
และมีผู้บริจาคเงินจำนวนมากขณะนี้
ยอดก็ถึงนะล่าสุดนี่ห้าสิบหกล้านบาทแล้ว

แม่สอด แม่สาย แม่สายแม่สายโทษทีฮะน่าจะได้นะผมว่า
แน่นอนอะตอนนี้นะฮะนายกของเรานะฮะพลเอก
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
โครงการคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศนี่นะฮะ
เขาบอกว่าขอเป็นกำลังใจแล้วก็อวยพรให้ตูน
ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้
แล้วก็วิ่งด้วยความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
พร้อมทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่ในแต่ละพื้นที่
ช่วยอำนวยความสะดวกไว้ให้ดีด้วยนะฮะ
แล้วก็นอกจากนี้นายกก็ต้องขอบคุณตูน
แล้วก็ทีมงานที่มุ่งมั่นตั้งใจจะช่วยเหลือกระทรวงสาธารณสุข

ซึ่งท้ายที่สุดแล้วประโยชน์จะตกอยู่กับพี่น้องประชาชน
ที่รับบริการจากภาครัฐนั่นเองค่ะ

เพราะว่าการที่วิ่งแบบนี้เนี่ยนานเนี่ยผมบอกนะ
กล้ามเนื้อเนี่ยมันสลายหรือมันอะไรได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ผมบอกเลยเพราะว่าอาจจะต้องมีแบบ

คือเพราะว่าคนที่จะวิ่งระยะทางอย่างนี้ได้

อยู่ดีเนี่ยกล้ามเนื้อมันบลึบมันแบบนั่นได้เลย เดี๋ยวช่วง

สักเรื่องหนึ่งอะนึกออกไหม เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว ยุ่งแต่ไอ้คนข้างๆใกล้ๆเนี่ย
กลับมาอยากรู้กันนักเลยใช่ไหมว่าเรื่องของแอปกับสงการไปถึงไหนอะไรยังไง
ซึ่งมีข่าวการหย่าร้างของหนุ่มสงกรานนะฮะกับแอปเนี่ย
ว่าตอนนี้ เหมือนกับแบบว่าจะเลิกลากันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
กลิ่นแบบสุดฤทธิ์
ได้ออกมาแก้ข่าวนะโดยบอกว่าจริงแล้วความจริงแล้วทั้งสองคนเนี่ยยังไม่

ซึ่งเป็นรูปที่คุณตาแล้วก็น้องปีใหม่

พร้อมกับมีแคปชั่นและเขียนไปบอกว่า
อาจเล่าเป็นคนละเรื่องนะ

แม่เลี้ยงของคุณแอป

เดี๋ยวจะปฏิบัติการเดินหน้าง้อ

แต่ปุ๊บทางบ้านของคุณแอฟเขาบอกว่า

อาจจะเป็นคนละ เรื่องนะ บอกว่า อาจจะ เอออาจจะเล่าคนละเรื่อง

คือคุณ

ชอบไปตีประเด็นนู่นนี่นั่น

เขากำลังอ่านนิทานให้หลานเขาฟังเขาก็เลยพิมพ์ในนั้นว่า
เนี่ยตาเนี่ยอาจจะเล่าถ้าถ้าให้ตาเล่าเนี่ยอาจจะเป็นคนละเรื่องนะ
เข้าใจไหมคือไม่ได้หมายถึงว่าไปสวนกระแสกับทางนู้นเขา
เออแต่ทีนี้เนี่ยคนที่อยากให้เป็นประเด็นเนี่ย
ก็ตีประเด็นให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาไง
และนี่ยังมีนี่นะตอนนี้เนี่ยนะฮะคุณยายหมีเนี่ยเขาก็ได้ลงรูปลื้อถอนโบนันซ่าที่สยามสแควร์
ซึ่งก็ยิ่งชวนทำให้เกิดความสงสัยว่าเรื่องแอปกับสงการจะอะไรยังไงนู่นนี่นั่นต่างๆนานา นี่นะ
ลงไปในไอจีเหมือนกัน เออไอ้เรื่องการโพสต์ลงในไอจีเนี่ย บอกว่าวันนี้เลย วันนี้แหละ
ขอบอกเลยนะว่ามันก็ชอบโพสต์กันด้วยกันทั้งนั้น เป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะเงาเงาก็โพสต์กันไปเนาะ จริง แอป อะยังไงต่อ
ขอขอบคุณสำหรับความรักแล้วก็กำลังใจที่ทุกคนส่งมาค่ะ
มันมีค่ากับแอปมากจริงค่ะ
แต่ตอนนี้แอปขอยังไม่พูดถึงเรื่องดังกล่าว
ขอโพสต์รูปชีวิตจริงตามปกติก่อนนะคะ

แล้วก็มีรูปแบบว่าโพสต์กับหอไอเฟนแล้วก็หอมแก้ม

นี่เรื่องของความภาคภูมิใจบางครั้งเนี่ยมันก็อยากที่จะแบบแชร์ให้คนอื่นเขารู้เรื่อง

อย่างว่าจริงเรื่องของครอบครัวเขานะเราก็

ใช้คำว่า อย่ายุ่ง อย่า ไม่ใช่ อย่าไปยุ่งแล้ว ทำมาหากินอะไรกันล่ะ อ้าวถามจริง ๆเวลาคนพูดอย่าไปยุ่งเรื่องอะไรนะ อร่อยไหมอร่อยไหม
อ้าวตัดภาพแล้วกูจะทำมาหากินอะไร ยุ่ง

อ๋อหนุ่มเป็นคนดี
นะ คนนี้เธอยุ่งได้ไหมตั๊กบงกฎเนี่ย

คุณแม่ของน้องเข้าอะไรฮะ อ้าวคุณไอ้มา ทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะนางผอมลงตอนแรกตัวนางย้ายใหญ่นี่นางผอมลงมาเยอะแล้ว ผอม
ไหนล่ะ นางใส่นี่เป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะล่าสุดนางหยิบเอาชุดโทนสีอ่อนออกมาสไตล์วินเทจ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องครบออกมาแบบว่าย้อนยุคนิด
ไหนอยากเห็นชุดนั้นอะ ไม่ได้อดีออจะเปิดให้ดูในไอจี
แล้วก็ไปยืนถ่ายกับรูปรถคันใหม่แล้วนางก็แววว่าซื้อมา
คันละเกือบสิบล้านเธอ สิบล้าน
เสกโลโซจะแต่งงานอีกแล้วเหรอ เอ๊ะคุณอย่าไปพูดมากเดี๋ยวเขาเตะปากเอานะ
โลโซจะแต่งงานอีกแล้วเหรอเธอ น่ากลัว พูด

การบันเทิงอ๋อมั่นอีกแล้วกับใครเธอ

แซนด์วิช มีลูก ยังคารากาซัง แต่มียังแซนด์วิชยังไม่รู้กังคาราคา ซังอยู่ยังไงหรือเปล่า

น้องอีฟที่แบบที่เอาแม่มาพูดด้วยใช่ไหม ใช่
น้องอีฟ อ้าวหนุ่มทำไมหนุ่มรู้
ก็มาสัมภาษณ์ผม ในหนุ่มจะไม่ยุ่งแต่หนุ่มรู้ดี
ฉันชอบตรงนี้แหละหนุ่ม อย่าไปยุ่งกับเขามาก

ฉันอยากฉันอยากรู้จริงว่า
พวกผู้ชายนี่มันเป็นเจ้าโลกกันหรือยังไงฮะทำไม
ขอถามคำมันถึงสามารถที่จะแบบว่า

คือเอามาเป็นแฟนคุณต้องพูดอย่างนี้เอามาเป็นแฟน

ถามจริงมันมันมันมัน
มันเป็นเจ้า โลก ขอ แสดงความยินดีกับน้องแก้มกวินตราด้วยนะฮะแต่งงานแล้วพี่
ที่น้องคาย พี่ติดตามน้องมานาน
เราก็ไปแต่งที่หนองคายก็แต่งกับนักฟุตบอล

พี่นี่พี่ติดตามน้องมานานมากปลื้มเขามานานมากเลยนะ เออปลื้มเขามานานมาก
น้องแก้มเนี่ยปลื้มปื้มปื้มปื้มปื้ม นักฟุตบอลเนาะแฟนหล่อเนาะ แฟนหล่อๆนะ แฟนเป็นนักฟุตบอล นักฟุตบอลแทมทีมอุบล เออแฟนเป็นนักฟุตบอล แฟนหล่อ แฟนเป็นใครอะ นักฟุตบอลไง เหรอ